สำหรับการแข่งขันของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจในวันสุดท้ายนี้นะครับ
ได้มีการจำลองเหตุการณ์ช่วยเหลือตัวประกันที่ได้รับบาดเจ็บครับ
และใช้วิธีการเคลื่อนพลทางน้ำเพื่อทดสอบขีดความสามารถของแต่ละหน่วย

ค้นหาและช่วย เหลือตัว ประกันสถานีนี้ครูฝึกจำลองสถานการณ์ให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ เข้าช่วยเหลือผู้สื่อข่าวและพยานคนสำคัญที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายจับเป็นตัวประกันหลัง เจ้าหน้าที่ติดตามการสนับสนุน
ข่าวกรองแจ้งความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้าย
และผู้บังคับบัญชามีคำสั่งให้ค้นหาและนำตัวประกัน

ภายใต้เวลาที่กำหนดเพียง เจ็ดสิบห้า นาที
ระยะทาง ห้า กิโลเมตร
ปากเปาะไปนิด หัวใจสำคัญของสถานีนี้
คือการจดจำรหัสฝ่ายที่หน่วยเหนือกำหนด
เพื่อแจ้งต่อสายข่าวในการเข้ารับมอบตัวประกัน

นั่นหมายถึงชีวิตของตัวประกันและทีมงานทั้งหมด
ซึ่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษต้องผ่านทุกอุปสรรคเครื่องกีดขวาง
ที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งอดทน

เพิ่มขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ดึงทักษะความชำนาญของแต่ละบุคคลมาใช้

และการนำส่งตัวประกันขึ้นฝั่ง
ซึ่งมีพื้นทรายที่ยากต่อการเคลื่อนที่เป็นอุปสรรค

หลังจากที่เราได้มีการซักซ้อมแบบแยกการมาแล้ว

เพื่อช่วยเหลือประกันให้ได้ผลสำเร็จที่สุด

เพื่อช่วยเหลือตัวประกันให้ได้อย่างเร็วที่สุด
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธใด
เพื่อทำร้ายตัว คนร้ายก็ได้นะครับ

ก็คือการช่วยเหลือประกันให้ได้ปลอดภัย
เมื่อพิจารณาจากเวลารวม
จำนวนกระสุนที่ใช้ไปน้อยที่สุด

และความสำเร็จของภารกิจในแต่ละฐานทั้งหมดแล้ว
ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษปราบภัยรีอริศัตรูพ่าย
ทำคะแนนและเวลาดีที่สุด
จาก หก สถานีภารกิจ

ในการแข่งขันหน่วยปฏิบัติการพิเศษครั้งนี้

ในการปฏิบัติหน้าที่ในการปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย
และดูแลประชาชนให้มีความสงบสุขในสังคม
อยากให้มีการจัดขึ้นทุกๆปีแล้วก็ให้หนักกว่านี้

ได้แข็งแกร่ง นเรศวรนเรศวรสุดยอด

คือการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ

ให้สามารถนำบทเรียนและประสบการณ์
ไปใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน

ระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษแต่ละหน่วย
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ